รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์
หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

สิ่งที่เราต้องฝันกันมากที่สุดคือ
อยากเป็นเศรษฐีคุณเลยอยากเป็นไหมเศรษฐีอะ
ก็ต้องอยากเป็นเศรษฐีนะใครก็อยากเป็นเศรษฐีนะ
ท่านผู้ชมครับบางคนบอกว่าอยากเป็นเศรษฐี
แล้วเอ๊ะเขามูเตรูกันยังไงเขาเสริมดวงกันยังไง
เขามีเคล็ดลับของคนรวยว่าเฮ้ยเขาจะทำยังไง
ก็คือวันนี้เนี่ยนะฮะจะพาไปสถานที่แห่งหนึ่ง
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ
คือเศรษฐีคนนี้เขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับดี
เรากำลังพูดถึงนักธุรกิจท่านหนึ่งครับดรไพโรจน์

บอกเลยของเขาเนี่ยเขาบอกว่ากรุสมบัติของเขาเนี่ย
เป็นกรุสมบัติที่ไม่เคยเปิดให้ใครที่ไหนดูมาก่อนเลย
เขาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มารวมกันแล้วอธิษฐาน
จากชีวิตของเขาที่ยังย่ำแย่อยู่เนี่ยกลายเป็นดีขึ้นมา
สิ่งเหล่านั้นคืออะไรวันนี้เราไปมูกับเขากันเลยฮะ

จากชีวิตนักธุรกิจที่มีเงินหลักร้อยล้าน
จนวันหนึ่งโชคชะตาไม่เข้าข้างทุกอย่างกลับตาลปัตร
กลายเป็นศูนย์สิ้นแต่ถูกพลิกฟื้นขึ้นด้วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่
ส่งผลให้ชีวิตที่ดิ่งลงเหวกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา
ก็คือตอนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่
ไม่เหมาะกับการทำธุรกิจแบบนี้กับเรา
ก็ทำให้เราถึงกับธุรกิจตกต่ำมาก
เงินมีอยู่ในบัญชีเกือบร้อยล้านเท่าเหลือศูนย์อย่างนี้
สู้เอาเงินไปสู้ในธุรกิจหมด
แหวนเพชรสร้อยทองรถต้องเอาขายหมดเลย
ที่เหลือใช้ก็ต้องเอาเข้าไฟแนนซ์หมดเพื่อเพื่อเอากลับมาสู้
เพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนแล้วก็มาบูชานึกถึงนึกถึงว่าถ้าเกิดเราบูชาอย่างนี้
แล้วเราจะไปไปทำเกี่ยวกับของมึนเมามันไม่ไม่ไม่น่าจะถูกกัน
ก็เลยกลับมาบูชาอีกครั้งหนึ่งมีการอธิษฐานจิตแล้วก็เหมือนขอขมานะ
นั่ง สมาธิแล้วก็เอาพระที่เรานับถือทั้งหมดมากองอยู่ในพานตรงหน้าเลย
แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพอเราจิตสงบแล้วก็ขอให้เราประสบความสำเร็จ
ที่ตั้งใจที่เป้าหมายให้ชีวิตจากที่ตกต่ำที่มันไม่มีจะกินแล้วเนี่ยที่มันแย่แล้วเนี่ย
ให้กลับมาดีขึ้นก็ดีขึ้นอย่างทันตาเห็น
มันมันยิ่ง จะยิ่งกว่าปาฏิหาริย์นะมันมันคือปาฏิหาริย์สำหรับเรานะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยเขามองว่าเราโชคดี
แต่เรารู้รู้แก่ใจตัวเราเองว่านี่คือ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับกับเรา ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นกับใคร
แค่สามเดือนชีวิตจากยอดที่ไม่มีก็ยอดมาเป็นหลักร้อยล้านมัน
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่เราเป็นนักธุรกิจเราสามารถรู้ได้ว่า
มันเหมือนมีแรงขับเคลื่อนพิเศษขึ้นมาที่ทำให้เราได้ลูกค้ารายใหญ่ๆเข้ามาในเวลาเดียวกัน
ทุกสารทิศหลั่งไหลเข้ามาหาเราชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นเราก็ ไม่เชื่อปฏิหารนี้แล้วเราจะเชื่ออะไร
เพราะเราเราอธิษฐานจิตขอแล้วบังเอิญได้หรือบังเอิญเราโชคดีแต่เรากลับเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์
แล้วเราก็เชื่อแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเรามาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้
ด้วยความเชื่อและความศรัทธาอันแรงกล้าทำให้คุณไพโรจน์ค่อยๆเก็บสะสมพระเครื่องมานานกว่า สามสิบ ปี
ทุกชิ้นล้วนมีพุทธคุณและปาฏิหาริย์อย่างคาดไม่ถึง ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่จะเปิดกรุพระเครื่องมูลค่ามหาศาลที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้นำของสะสมมาโชว์นะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
หัวใจจริงๆนะก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าชอบด้วยเหตุผลอะไรนะตั้งแต่เด็ก อายุสิบสี่เนี่ยผมมีกล้อง สองพระแล้วฮะซึ่งเด็กรุ่นเดียวกันก็ไม่มีแล้วก็สะสมโดยเฉพาะ เป็นพระสมัยกรุงศรีอยุธยาพระที่
ด้วย ไม่มีเหตุผลนะ
เพราะว่าอยู่ดีก็ชอบขึ้นมา
แล้วก็เป็นคนคนเดียวที่อยู่ในโรงเรียนชายนะฮะ
จะมีเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องเอาพระที่บ้านมา

เลื่อมจะเลื่อมพระกันเป็นเป็นหน้า
จะห้อยสร้อยนาคเข็มขัดนาค
ส่วนใหญ่ก็จะมี ที่เริ่มกรอบพระเป็นนาค
สมัยโบราณนะที่อาจารย์เก็บไว้
ทองคำก็เป็นสัญลักษณ์ของวัตถุที่หายากนะ
แล้วก็ใครมีก็ถือว่าเป็นคนที่มีตังค์

มีเงินนับเป็นน้องมีทองก็ถือว่าเป็นพี่
ก็ คนสมัยโบราณใครมีทองนี่ก็ถือว่า
เป็นคนมีตังค์นะฮะมีพระพระทองด้วยยิ่งยิ่ง
ถือว่าเป็นคนที่เจ้าขุนมูลนายแหละนะ

รองลงมาก็จะเป็นเงิน ลงไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นทองก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่
พระกรุต่างๆนะเป็นขุนแผนเคลือบนะฮะ
อันนี้ก็ปัจจุบันก็มีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็พระที่หายากที่ได้มาจากอดีตท่านนายก

ท่านก็ให้อันนี้มานะฮะ
เป็นของพ่อของผมที่รับมานะฮะ
เป็น พระกริ่งปวเรศนะฮะ

ตอนนี้ก็ไม่ได้ห้อยแล้วกลัวอันตรายจากมูลค่าของพระนะฮะ
อธิษฐานจิตทุกครั้งเนี่ยได้ได้ดั่งใจนึกเลยนะครับ
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากปฏิหารนะ
ทำให้จากผมเป็นลูกชาวนานะฮะจน
จนคนหนึ่งเป็น วุฒิการศึกษาแค่ม หก หนึ่งสมัยก่อน
แล้วก็มาทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
ก็เลยทำให้เรา เชื่อมั่นในเรื่องของของพระเครื่องนะฮะ
พระเครื่องก็เป็นของสะสม ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ที่วางอยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นเป็นของ
เป็นที่ต้องการของผู้ชายไทยนะฮะ
เป็นที่พึ่งทางใจนะครับ แล้วก็เป็น
ทำให้เรามีกำลังใจในการทำการค้าขาย
ทุกวันที่จะออกจากบ้านเนี่ยจะอธิษฐานขอ อยู่ตลอดเวลา
เพราะด้วยความเชื่อมั่นในในในในพระกริ่งเบาเลสอยู่แล้วด้วยนะ
ก็แต่ก่อนเราห้อยสาม สามองค์นะ
พระกิ่งเปาเลศแล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็พระยอดธงนะ
พระยอดธงก็จะเป็นองค์กลางที่เราจะห้อยอยู่
เป็นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย
ธิษฐานจิตได้เลยนะฮะเป็นพระที่สุดยอดที่สุดแล้วนะฮะ
ไม่รู้เป็นอะไรชอบชอบพระยอดธงของสมัยกรุงศรีอยุธยา
ก็เกิดปาฏิหาริย์คือ ธุรกิจที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยความศรัทธาก็เลย พกติดตัวไว้ตลอดนะฮะอันนี้นะทุกเช้าก็จะมีการอธิษฐานจิต อันนี้ท่านผู้ชมที่ฟังก็เชื่อก็เชื่อนะฮะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของกำลังใจ

ของ วัฒนธรรมความเชื่อคนไทยนะฮะ

คือห่วงทุกองค์นะฮะทั้งหมดที่เห็นเนี่ยห่วงทุกองค์

ถ้ามูลค่าทางเงินไม่ต้องพูดถึงอะมัน
มันของหายากไม่ได้หากันง่ายนะครับ
องค์ที่ประทับใจมากที่สุดที่ก็คือองค์นี้แหละ

ได้เช่า ต่างที่มากันมา
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนอยุธยาหมดต่างคนนะ
อันนี้ก็เป็นพระสามขานะฮะ
เป็นทองคำนะอันนี้สิบ สิบกว่าบาทนะ
นี่ก็ สวยงามมาก
เป็นพระทองคำสมัยกรุงศรีอยุธยา
ตัวอาจารย์เองเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ

พระที่อยู่ในฐานนี้ก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมของ
ผู้ที่ชอบพระเครื่องนะฮะไม่
ไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ทวดนะฮะพระกิ่ง
พระนางพญานะฮะพระผงสุพรรณ นะฮะ
มีซุ้มกอ มีสมเด็จมี สมเด็จปากน้ำ
และนี่ก็เป็น ขุนแผนเคลือบก็ถือเป็นเป็นชัยชนะนะ
นี้ที่อาจารย์ห้อยคออยู่นะก็เป็นพระยอดธงทรงยืนนะฮะ
เป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาและหายากอยู่
แล้วตัวอาจารย์เองก็เกิดในวันพุธ เป็นพระยอดธงทรงยืน
ตามตำนานความเชื่อก็คือช่วยช่วยในเรื่องแค้วคาดปลอดภัย
แล้วก็เป็นณเมตตาสูงสุด นะทำการค้าขายติดต่ออะไรก็ดี
พระยอดธงเนี่ยก่อนที่จะทำการออกศึกสมัยก่อนเนี่ย
หรือเป็นธงทำการค้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ
ทำพิธีปลุกเสกใหญ่ ของในพระราชวังในสมัยกรุงศรีอยุธยานะ
ก็นิมนต์พระเกจิต่างๆเข้ามา ปลุกเสกเนี่ยเป็นพิธีใหญ่หมด
ถือว่าเป็นเป็นในรั้วในวังที่ทำก็ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
นะแล้วใครจะมีพระยอดธงทองคำได้ในสมัยก่อน
ก็ถือว่า เป็นเจ้าขุนมูลนายนะเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ
ถือว่าเป็น ตำนานความเชื่อนะเราจะเห็นได้ว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีรุ่นพี่ๆเรา
หรือคนรวยๆสมัยก่อนจะมีที่พึ่งทางใจกันหมด โดยโดยเฉพาะเราเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ
ก็มีที่พึ่งทางใจก็คือพระเครื่องนี่แหละพระยอดธงเนี่ย
เราเชื่อกันว่าในการปลูกเสกจะมีพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นพระเกจิสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะแล้วตัวอาจารย์เองก็มีการนิมิตฝันถึงพระอาจารย์ธรรมโชติมาโดยตลอด
แล้วก็มีการบูชาก็เลยเก็บผงทูบ ในการบูชาพระอาจารย์ธรรมโชติทั้งหมดเนี่ย เก็บไว้
แล้วส่วนหนึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาก็มาจุดธูปบูชาพระอาจารย์ธรรมโชติด้วย
แล้วเก็บผงทูบทั้งหมดไว้ เอามาเป็นมวลสารนะฮะ
ตอนนี้ก็เอามาสร้างมหายันสิบทิศ รุ่นบารมีสิบทิศนะฮะอันนี้นะ
เป็น เนื้อผงเนี่ยเป็นเหรียญมหายันรวยสิบทิศ
ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคนะฮะมหายันสิบทิศ มีความหมาย ทางด้านณเมตตา ครบทุกด้าน
เลยนะครับเมตตาค้าขายนะครับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ
เงินทองไหลมาเทมานะฮะแล้วก็มีสุขภาพด้วย
แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย พระคาถาที่ใส่ลงไปในมหายัน
สิบทิศเนี่ยนะครับก็จะมีพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด
ที่คนไทยรู้จักกันอยู่แล้วก็คือนโมพุทธายะ

ซึ่งถือว่าครอบจักรวาลเลย

แล้วก็ยังใส่พระคาถาหัวใจ

ของโชคลาภแล้วก็มีพระคาถา

ก็เป็นเกี่ยวข้องกันทางด้านการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับ

อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุท

ก็คือสว่างขาโตภควตาธัมโม

สุปฏิปันโนภควโตสาว

ก็คือ พุทธคุณธรรมคุณ

การลงอัคระเลขยันต์ในการกลึงยันต์นะฮะ
ในการสนธิยันต่างๆเนี่ยจะต้องต้องมีนมาพะทะ
เพราะว่าคนที่มีชีวิตห้อยก็ต้องใส่นมะพะทะลงไป
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยากจะมาร่วมบุญ
มาชมบารมีสมเด็จสังฆราชทั้งสิบรูป
ที่มาทำพิธีพุทธาภิเษก
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปทำบุญกับ
วัด สมานรัตนารามในการสร้างโรงพยาบาลที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับก็
เรียนเชิญทุกคนนะครับ ทำบุญร่วมกันครับ

เราจะเข้าพิธีในวันที่สิบเดือนสิบนี้นะ
เป็นตำนานความเชื่อของชาวจีน ฮ่องกงนะฮะ

ก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา
แล้วก็กังหันเนี่ยเวลาหมุนเนี่ย
ก็ตามตำราชาวจีนฮ่องกง

พัดสิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิต
แล้วก็พัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต

มหายันสิบทิศวันที่สิบเดือนสิบที่เข้าพิธี
ก็จะมี พระประมุขสงฆ์ของแต่ละประเทศ
ที่เข้ามาทำพิธีร่วมอธิษฐานจิตนะฮะ
ถึง สิบองค์ด้วยกันนะฮะ
เป็นสังฆราชแต่ละประเทศนะ
มาจากสังฆราชของประเทศศรีลังกา

สังฆราชจากประเทศภูฏาน
สังฆราชจากประเทศเมียนมา
สังฆราชจากประเทศ บังคลาเทศนะ
ประมุขสงฆ์จาก เวียดนามกัมพูชา
ก็คือเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ
ที่อยู่ ติดกับประเทศไทย
มานั่งอธิษฐานจิตแผ่เมตตา
ทำให้ ตำนานความเชื่อ
ที่เป็นในเรื่องของเมตตาต่างๆเนี่ย

ในการห้อยพระเครื่องหรือมหายันสิบทิศ

ชีวิตถึงจะดีขึ้นไม่ใช่หยุดทำงานนะครับ
หลักการปฏิบัติในการห้อยพระเครื่อง

ก็คือเป็นทำให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ
และจริงๆทุกคนก็ต้องรักษาศีลห้าอยู่แล้ว
ข้อสองก็คือต้องไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายบุปการีผู้มีพระคุณนะ
ไม่ว่าด้วยวาจาหรือทาง จิตใจนะครับ
สามก็คือไม่ทำสิ่งผิดกฎหมาย

การห้อยพระก็เป็นการเตือนให้ทุกคนเป็นคนดี

เราก็ถือว่าเป็นตำนานศิลปะอักขระเลขยันต์ของคนไทย
เป็นที่พึ่งทางใจของคนไทยมานับพันปีแล้วครับ
นอกจากการสะสมพระเครื่องเป็นชีวิตจิตใจแล้ว
นักธุรกิจมหาศาลคนนี้ยังมีเคล็ดลับที่ต้องทำเป็นประจำทุกวัน
ทั้งสวดมนต์คาถาเด็ดพารวย
และแม้กระทั่งถือเคล็ดตัวเลขในทุกย่างก้าวของชีวิต
ผมก็สวดณเมตตานะฮะของพุทธิยานโตก็คือ
เมตตาคุณังอรหันเมตตาเก้าจบนะฮะ
ขึ้นด้วยนะโมสามจบแล้วก็ท่องเมตตาคุณังอรหันเมตตานะเก้าจบทุกวัน

แม้แต่อาบน้ำนะฮะก็ยังยังต้องนับขันแปรงฟันยังต้องนับครั้งนะฮะ

ก็คือแปลงข้างนี้ห้าข้างนี้เก้าข้างนี้อะไรก็ต้องให้ลงเลข
เลขที่ดีสามห้าเก้าอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะ
เหมือนกับการสวดมนต์ต้องสามจบเก้าจบอย่างนี้นะ
ก็เป็นทำให้เรามั่นใจขึ้นมา
อย่างใส่สีเสื้ออย่างวันนี้ใส่สีฟ้าก็จะใส่เครื่องประดับให้เป็นสีฟ้าอย่างนี้
ทำให้เรามั่นใจในการทำงานนะครับเป็นที่พึ่งทางใจ

เลยนะก็ถือว่า ธรรมะ ทำให้เรามั่นใจธรรมะก็คือธรรมชาติที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวติดใจเป็นสิ่งที่เขามูเตรูของจริงๆเลย
เพราะฉะนั้นวันที่สิบเดือนสิบนี้เขาบอกว่าเขาจะมีพิธีบวงสวงของเขา
ซึ่งเราก็อยากจะไปเห็นเหมือนกันว่าพิธีบวงสวงเขาเนี่ยเป็นยังไงพี่
ถูกต้องนะครับใครอยากไปนะฮะก็สามารถเชิญได้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เ ป็นตลกพี่แต่ เขาเนี่ยพี่ลึกพี่ลั่น ครับ อืม
อยากเห็นผีก็เลยเอาขี้เท่าเนี่ยไปป้ายตา
ได้ยินไหม อันนี้เขามีเรื่องของเขามาเหมือนกันว่าพญาแหย่แย้เนี่ยเขามีตำนานนะฮะมีที่มาที่ไปเป็นยังไงวันนี้เราได้มูกับพวกเขาแน่นอนครับ ไม่รู้เรื่องเลย
กุมารทองที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยมีจริงไหม?

มีกุมารทองน้องเฮงเนี่ยปั้นองค์ใหญ่

คนเมาอะไปยืนฉี่หน้าน้องเฮง

เขาบอกว่าถ้าเราเอาขี้เท่าคนตาย

ไอ้ความที่เราอุตริเนี่ยพอเขาเผลอปั๊บผมก็เอามือหยิบผมก็ป้ายตาอยาก ลองลองคืนนั้นกลับมาบ้านเห็นตลอดทางเลย คือเด็กวัยรุ่นอยากจะ รู้แหละไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
นับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวในค่ำคืนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวแบบล้วนๆนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของทางคุณโป๊งเหน่งไปถูกลอตเตอรี่

จนกระทั่งนำมาว่าเขาไปสร้างพญานาคเจ็ดสี

ที่สำคัญลือสีเนี่ยเราจะต้องคิดถึงผู้ชายแก่
แต่ลือสีคนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้
อายุยังน้อยแต่เขาบอกว่าวิชาเขาเยอะ
จนหลายต่อหลายคนเนี่ยกังขามากเหลือเกินกับฤษีคนนี้
ขอเชิญคุณโป๊งเหน่งและก็ลือศรีเนรธาตุพุทธคุณครับ

นี่ ฤาษี ฤาษีเนน

แต่ว่าทางยานนี้อาจจะมากกว่านั้นหรือเปล่า
ถ้าตามพุทธประวัติคือคนเราเนี่ย

มันก็ต้องนับล้านปีพันปีนู่นแหละ

แต่ว่าไอ้เกิดมาใหม่มันก็สามสิบเอ็ดเท่านั้น

ต้องถามพี่โป้งเหน่งถูกกี่งวดแล้ว

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อันนี้ สำคัญเพราะฉะนั้นชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วย

ก็จริงแล้วเนี่ยเท่าที่บวชมาเนี่ยก็สิบสองปี
แสดงว่าบวชตั้งแต่อายุสิบกว่า

หลักปฏิบัติหรือว่ารักษาศีล

ลือศรีเนี่ยบาลีแปลว่าผู้เรื่องลือเรื่องความดี
ดังนั้นเนี่ยการถือบวชต้องใช้คำว่าถือบวชนะ
จะใช้คำว่าบวชเลยนี่ไม่ได้
ต้องใช้คำว่าถือบวชเป็นฤษี
คำว่ารือสีก็คือจะมีการบำเพ็ญ

บำเพ็ญอย่างแรกก็คือบำเพ็ญเพียรภาวนา
บำเพ็ญอย่างที่สองก็คือบำเพ็ญสาธารณะ
การเป็นฤาษีกับนักศิษย์เนี่ยแตกต่างกัน
นักศิษย์หนึ่งแค่มาถือข้อวัดในการปฏิบัติ
เปรียบเสมือนพระกับคนที่ไปถือศิลป์บวชผ้าขาว

เขาบอกก่อนจะมาใส่ชุดฤษีเนี่ย

เพื่อถือการปฏิบัติการห่มผ้าดำเนี่ย
ต้องเป็นผ้าสมัยก่อนก็คือเป็นผ้าย้อมเปลือกไม้

เราต้องไปที่ว่าเป็นผ้าบางสกุล

ก็ยกยกอำนาจของจิตขึ้นมาว่า
การที่ห่มผ้าขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์ อืม

ก่อนที่จะไปบวชเป็นรือสีจริง

ผู้เรื่องลือในศิลปะวิทยาทั้งปวง

ใช่อันนี้อันนี้คือห่มผ้าฤษีแต่ว่าก็
จะมีส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะใช้ยันประจำของครูบาอาจารย์เนี่ย

เพื่อนพาไป ครับก็ได้ไปรู้จัก พอรู้จักปั๊บอยากจะสนิทชิดเชื้อครับ อืม

ใช่ไม่เชื่อไงที่จะไปดูด้วยตา

โป๊งเหน่งเนี่ยคนเขาหาว่าบ้าพี่รู้ไหม
ว่าแทนที่เราเนี่ยเราไหว้พ่อแก่เราไหว้พระพิฆเนศเราไหว้พระไหว้เจ้า

ก็ไม่รู้นะครับชีวิตผมเนี่ยมันคือคนเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลง
ชีวิตนักแสดงมันไม่มีอะไรมากหรอก

เป็นข่าวดังมากถึงขั้นที่จะไปสร้างพญานาคถวาย

รวมเงินกันเพื่อจะไปสร้างพญานาค

มันมีหลายสีก็คือเจ็ดตัวอยู่ในนั้นเลย
คือดูทีเดียวเลยเจ็ดตัวอยู่ในนั้น
ใจคิดกันนะครับผม

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดเวลา

คือคนที่เชื่อในด้าน ศิลปวิทยาในสายเวทหรือศัยศาสตร์ก็แล้วแต่
องค์เทพ คือในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า
เวลาปั้นเนี่ยเขาจะมีจิตวิญญาณแต่ถ้าปั้นไม่ถูกต้อง
ตามหลักเกณฑ์หลักการเนี่ย ก็จะไม่สำเร็จ

ก็คือพญานาคตนนี้ก็คือช่างเนี่ยเขานึกจะปั้นเขาก็ปั้น
เขาก็ถากโครงเหล็กแปะปูนแล้วก็ปั้นขึ้นมาเลย
แต่คราวนี้พอถึงช่วงเสียนของพญานาคเนี่ย
พอแปะปูนเสร็จคอพญานาคก็หักลง
อุ้ย แปะปูนเสร็จก็หักล้ม
แล้วก็ช่างก็โทรมาว่าอาจารย์อาจารย์สร้างทรงอื่นได้ไหม

ก็คือเป็นเป็นเป็นพญานาคที่ว่ากำลังกำลังเหมือนว่ากำลังโผล่ขึ้นมาแล้วประทานพรอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยู่คือ คอหัก ทำยังไงก็หัก
จนช่างบอกว่าเอางี้อาจารย์
ขอ เปลี่ยนแล้วกันอย่า อย่า
อย่าไปปั้นดีกว่าเลิกปั้นพญานาค

ใจเย็นเย็นก่อนคือเอางี้ให้ช่างอะนะ

เพราะว่ามันต้องมีการไปขึ้นคอมไปเหยียบไปอะไรอย่างนี้

บอกท่านว่าลูกเนี่ยจะทำในสิ่งที่ดี
เพื่อเป็นรูปเคารพให้คนกราบไหว้บูชา
ขอให้ท่านเนี่ยได้อนุญาตให้ปั้น

หลังจากจุดทูปแล้วก็ปั้นได้ไม่มีปัญหาอะไร

เห็นบอกพี่เองนอกจากจะดวงเฮงแล้วยังเห็นผีอีกด้วยเหรอดวงพี่
ตอนเด็กเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเห็น
จนคนเนี่ยเขาเชิญไปในรายการรายการหนึ่ง
ก็ไปเอาเครื่องเส้นไปวางไปอะไรแบบนี้

แล้วก็ผูกคอตายที่นั่น

แต่ว่าไม่ได้ว่าเห็นแบบเต็มตัวชัดๆอย่างนี้นะ

แสดง ว่าไอ้เวลาที่เราถวายเครื่องเส้นหรือเอาของเส้นใคร ครับ

มันไม่ใช่ว่าหน้าตาแบบทะเล็ดออกมาปริ้นอะไร

ผมก็บอกก็คุยกับคนที่เขาถ่ายอยู่ข้างนอกไง

คุยกันไปคุยมา เนี่ยเนี่ยผมขึ้นมาชั้นสามแล้ว โอ้ตอนนี้กำลังเห็นอย่างนี้อยู่
นี่ไงนั่งอยู่นี่สองสองตัวเลยนั่งอยู่เนี่ย แล้วทีนี้ไปในห้องชั้น เออ
ที่เขาให้ผมไปทดสอบทดลองเนี่ยมันจะมีเครื่องจับเขาเรียกจับวิญญาณเป็น ไฟฟ้า ถ้ามีพลังวิญญาณ อืม อืมอืม
เซนส์เหล่านี้หรือไอ้เรียกว่าสัมผัสที่
มันเกิดขึ้นครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ฮะ มันเกิดขึ้นครั้งแรกคุณจำเหตุ ประมาณสิบเอ็ด สิบสอง

การได้เขาว่าเขาสมัยก่อนนะเขาบอกเขาบอกว่าถ้าเราเอาขี้เถ้าคนตาย
มาทาที่ตาเนี่ยแล้วเราจะมองเห็นผี ไอ้ความที่เราอุตริเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย
เขาไม่มีพวกเขาเรียกอะไรเมนแบบเนี้ยเขาเผากลางกลางเลย
จังหวัด นั่นแหละ ก็พอเขาเผาเสร็จปั๊บพอตื่นเช้าขึ้นมาอ่าเขาจะมาเก็บ
กระดูกเก็บอะไรไปลอยอังคารไงไอเราก็ไปเล่นแถวนั้นไปดูเขานั่ง
เคลียร์เคลียร์อะไร เคลียร์ นั่นแหละเศษผงกระดูกเศษอะไร เคลียร์กระดูก
พอเขาเผลอปั๊บผมก็เอามือหยิบ ใช่เอามาป้ายดิผมก็อยาก อย่าบอกมาป้าย
ผมก็ป้ายตาอยากลองอยากลองเนี่ยพอป้ายตา คือเด็กวัยรุ่นอยากจะรู้
พอคืนนั้นกลับมาบ้านระหว่างที่ไปดูหนังคืนกลางแปลง
กลับมาเห็นตลอดทางเลย เห็นอะไร ผีที่คุณเห็นลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าเต็มตัวอีกแล้วก็เห็นเนี่ยบางทีก็เห็นครึ่งตัวก็มี อ่า
ลอยมาเฉยครึ่งตัวแต่อยู่ข้างข้างทางที่ระหว่างที่เราเดินไปกับ
เพื่อนที่เราจะกลับจากดูหนังเที่ยงคืนตีหนึ่งอะแต่ เพื่อนไม่เห็น อืม
นะเพื่อนไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เราก็เห็นพอตอนนี้หันไปทางนี้
ทางนี้ก็มีนี่ว่ะทางนู้นก็มีทีทีแรกเรานึกว่าคน ทีนี้
พอมาเจอไอ้คนครึ่งตัวนี่มันไม่ใช่แล้วแหละ มันไม่ใช่แล้ว ผีกับคน
ต่างกันยังไง ต่างกันนะฮะคนก็จะเห็นเราก็จะเห็นเต็มตัวแต่
เขาเนี่ยถ้าดวงวิญญาณดวงไหนที่ใจผมคิดนะ ถ้ามี อืม
พลังมากอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดหน่อย อ่า หมายถึงบุญ
แต่บางบางตัวเห็นไม่ค่อยชัดอะแต่เห็นเป็นลางๆอย่างเงี้ย อืม
บางทีก็ครึ่งตัวก็มี ทุกวันนี้ เห็นจนถึงทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ไหมฮะ
พูดตรงเลยนะไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว เห็นครั้งสุดท้ายตอนอายุ
ครั้งสุดท้ายก็ประมาณ สี่สิบกว่าที่ไปออกรายการรายการหนึ่ง
แล้วก็ไม่เห็นอีกเลย ถูกไหมครับ ก็ไม่เห็นอีกเลยกุมารทองที่
เขาเลี้ยงเลี้ยงกันเนี่ยมีจริงไหม คุณ มีจริงเลยครับ
เมื่อ ล่าสุด เนี่ยคือที่ผมไม่ได้เจอกับตัวเองนะมีกุมารทองน้องเฮงเนี่ยปั้นองค์ใหญ่ใหญ่มากอะแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคนเมาอะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าน้องเฮงไปยืนฉี่หน้าน้องเฮง น้องเฮงก็ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาทั้งตัวใหญ่ๆนะ ผมก็ไม่รู้นะตามที่เขาเล่ามาก็ น้องเฮงก็ลุกขึ้นแล้วเขาก็เคย เจอ เออวิ่งหนีโดยที่ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ น้องเฮงก็วิ่งไล่ตามไปตอน เช้า ครับ กุมาร ทองน้องเฮง มาจากไหนกุมารทองน้องเฮง ก็คือจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยผมใช้อยู่
ใช้กับตัวเองจากไม้สะเดาฟ้าผ่าแล้วแช่น้ำมันไว้ ก็คือต้นสะเดานี่แหละ ฟ้าผ่าต้นสะเดา ก็คือเขา ว่าต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่ามีพลัง ของ สายฟ้า ก็เลยคนโบราณก็คือว่ามะขามฟ้าผ่าอะไรฟ้าผ่านี่ก็จะมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง อะไรไม้สะเดาฟ้าผ่าคืออะไรฮะ แล้วฟ้าผ่าลงมา อ่า อืม อืม อืม ต้องบอกกันนะครับว่าเรื่องราวที่จะคุยต่อไป

คัมภีร์นี้คุณไปเอามาจากไหนคุณเป็นคนคัดลอกเองหรือเปล่า คัมภีร์ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นคัมภีร์เก่าของของที่บ้านเ พราะว่าตาเนี่ยเป็นสับปะเลอ ของที่คุณ อุ้ย มาถึง เรื่องราวที่คุณมดดำอยากจะรู้มาก เอออ๋ อ อยากจะรู้ประหลัดขิก จริงๆแล้วถ้าคนโบราณถ้าตั้งแต่อินเดียมาเลยก็เรียกว่าศิวลึง ศิวลึงมีคาถาตัวหนึ่งว่าโอมศิวลึงกำลังจะหึงสวาหะส่วนมากการเสกประหลัดขิกเนี่ย เขาเอาไว้แก้ไว้กัน คนบ้านนอกเนี่ย อ่า อืม ไว้แก้ไว้กัน อะไร
เกิดมาเนี่ยเอวเนี่ยมีแล้วประหลัดขิก เอาไว้กันหมากัดไว้กันพวกคุณไสยกันโพยกันภัยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอพญาไม้แย่แย่ เป็นยังไงพญาเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเกิดได้ยินเนี่ยพญา ไม้แย่แย่ พญา ครับประวัติมันมา ครับ ก็ไม่เคยได้ยินเลยเนี่ยที่ ที่แรก
ก็คือนั่นตรงนั้น อันที่ ใส่ปอก ตะกั่ว อ่า ใช่ ไหนอีกอะ เนี่ยเหรอ อันไหนอีกอะ นั่นน่ะที่ มีปอก นั่นน่ะเออนี่ แหละฮะ
ไปเอามาจากไหนอาจารย์ ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยมาจาก

ก็ไม้พญาแย่คือจริงก็คือคนโบราณพวกในฮ้อยสมัยก่อนเนี่ย
เขาจะไปหาแยะเขาจะเอาไม้ชนิดนี้เนี้ยแยะแยะลงไป
หรือว่าจะเป็นเพชรหน้าทั่งแต่ว่า นี่คือว่าน คงด้วยว่านสำเร็จได้ด้วยว่านคนโบราณก็เอามาสักยันไง
ครับวันนี้ขอบคุณฤาษีเนรแล้วก็พี่โป้งเหน่งมากๆครับผมขอบคุณครับ
ช่วงหน้านะคุณผู้ชมครับเรามีมูขั้นเทพนะครับอาจารย์ลักษณ์นะครับ

ดวงดาวจะเปลี่ยนใหญ่ประจำปีอีกครั้งหนึ่งคือ
วันที่หกตุลาคมคนเกิดในราศีเมษเนี่ย
พฤษฎีจะจรเป็นมรณะมีเกณฑ์ป่วยเจ็บ
คือมันเป็นจังหวะดวงตกของไงคนเกิดราศีเมษ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
สวัสดีครับ มูขั้นเท สวัสดีครับ
เชิญครับ ที่จริงแล้ว เราเท่าที่เราเช็คดวงเช็คดาวยกดาวย้าย
อาจารย์พูดมาเสมอว่าตุลาคมเนี่ยแหละ
เป็นช่วงที่ราศีจะเปลี่ยนแปลงกันอีกรอบหนึ่ง
ดวงดาวจะเปลี่ยนใหญ่ประจำปีอีกครั้งหนึ่งคือ
วันที่หกตุลาคม อะไรเปลี่ยนดาวอะไรยกดาวอะไร
ฤหัสบดี ซึ่งในทางโหรศาสตร์ก็มีฝ่ายดาวร้าย
ร้ายไม่ใช่แปลว่าดาวท่านร้ายร้ายหมายความว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ย
มันจะมีอยู่สี่ประการตามโลกธรรมแปดนะ สี่ สี่และสี่
หมายถึงว่าสี่ดีสี่เสียมีลาบนี่ดีเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศ
นะมีสรรเสริญคนมีชื่อเสียงมีคนนินทามีสุขมีทุกข์นี่แป
เพราะฉะนั้นไอ้ความที่จะเป็นฝ่ายลาบยศสารเสริญสุขเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นชัดเจนแก่ บุคคลทั่วไปที่เป็นคนดีหลังจากวันที่หกตุลาคม
เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวตัวแทนของลาบยศเกียรติสรเสริญ
ดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกหนึ่ง
ชาวราศีพิจิกกับราศีพฤศพได้รับผลตรงเพราะ ดาวพฤษฎีไปทับพิจิก

ติดขัดที่ปิดก็เปิดที่คว่ำก็หงายที่ร้ายก็ดีที่ไม่มีก็จะมี

แสดงว่าสองราศีนี้ชีวิตจะดีขึ้นเลย
พฤศพก็ดีใช่ไหม หก หกตุลาไปแล้ว หกตุลาไปแล้ว ดีมาก หลังหกตุลาไปแล้ว
ราศีดีขึ้นใช่ไหมฮะใช่
เพราะฉันจะดีขึ้นทุกอย่างอะไรที่ติดขัดอยู่ก็จะดีขึ้น งาน
มีงานทำขยายงาน

พระหัสดีเข้าสู่ราศี พิจิกเนี่ย

คนเกิดในราศีเมษเนี่ย

เอฟเฟคของเมฆจากดาวย้ายหลังวันที่หกตุลาคม

เพราะฉะนั้นเมื่อราศีเมษเป็นราศีดวงเมือง

แปลว่าพระจะศึกกันเยอะมาก

ถ้าคิดจะลงทุนหรือทำอะไรมันจะมีเหตุผิดพลาดเสียหาย

อย่างอื่นล่ะฮะสุขภาพความรัก

คือมันเป็นจังหวะดวงตกของไงคนเกิดราศีเมษ

ดาวพฤษฎีดาวประจำตัวโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเอง มีเกณฑ์ที่คนเกิดราศีธนูเนี่ยซึ่งดาวพฤษฎีตรงนี้ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเองเพราะ

เกาไม่ถึงต้องให้ใครช่วยเก่า

มดดำเพิ่งอยู่ราศีธนูก็หาคนช่วยเก่า

ตอนนี้มดดำแทนที่ตอนนี้ทำยาอยู่คนเดียว

คณะนี้เขาว่าบุรุษบันเทิงอะไรอย่างนี้

เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์
มีพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิด

วินาศแปลว่าทำลายกับหนุน

เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่เกิดราศีธนู

สมมุติคุณเคยทำบุญทำทานเคยกราบไหว้
บูชาพระมาก่อนคิดดีทำดีพูดดี
ผลบุญจะหนุนนำให้จากร้ายกลายเป็นดี
ราศีธนูเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ช่วยหนุน
คนเกิดราศีธนูที่มีตำแหน่งจะไม่สามารถบริหารและจัดการตามใจ
แต่จะมีผู้ใหญ่มาชักใยอยู่ข้างหลัง

ความหมายคำว่าชักใยคำนี้นะดีครับ
เพราะทำให้เรานั้นถูกที่ถูกทาง
ความรักของราศีธนูล่ะ
คนเกิดราศีธนูเนี่ย ในเวลานี้ถ้ารักใครเนี่ย
วันดีสี่วันร้ายสามวันเจอสองวันจาก
อย่างนี้เป็นต้นถ้าคนเกิดราศีธนูในสองปีนี้นะ
เกิดไปอยากไปใจอ่อนไปอะไรกับใครนะ
ตัวเองจะต้องเจ็บช้ำช้ำระกำอก
ต้องเอาน้ำใบบุบกมากินตลอดไป
หลังจากหก ตุลาคม
นอกจากราศีธนูราศีธนูกับราศีเมษนี้

มีราศีอะไรอีกที่จะต้องระวังตัว
ราศีมิถุนเพราะดาวพฤษฎีดวงนี้จะเป็นอริกับดวงชะตา ราศีมิถุนอะไรจะเกิดขึ้นกับราศีมิถุนเอาเรื่องการเงินการงานก่อน
ที่มันคิดจะทำมันติดขัดไปหมด
จะกู้แบงค์แบงค์ก็ไม่อนุมัติยากไหม

ท่านโคจรไปเป็นอริกับดวงชะตาหลังหกตุลาคมไปหนึ่งปี
ดังนั้นคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยก็จะเกิดอึดอัดติดขัดทำอะไรเนี่ย
มันเหนื่อยยากพอสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ย
อย่าไป อย่าไปเปิดประเด็นอย่าไปอย่าใครมีแล้วก็ขอให้ประคับประคอง
ไม่มีก็อย่าไปเปิดให้เข้ามาจะมีแต่ปัญหา
เพราะฉะนั้นราศีมิถุนต้องระวังเรื่องความรักเหมือนกัน
หลังหกตุลาคม ระวังเรื่องความรักระวังเรื่องหุ้นส่วนระวังเรื่องการเริ่มต้นทำอะไร
มันติดขัดไปหมด ให้ประคับประคองอยู่เท่าที่เดิมเศรษฐกิจแบบพอเพียง
เสริมยังไงแก้ยังไง ข้อที่หนึ่งให้เราเข้าใจว่าคนเราเนี่ย
มันจะดีอยู่เพียงฝ่ายเดียวได้ยังไง มันก็มีดีมีร้าย
เราก็ไม่ต้องแก้เราเพียงแต่เข้าใจมัน ว่าเป็นอย่างนี้แหละ ในขณะที่มัน
ดำเนินไปจากนี้เนี่ยในระยะเวลาที่ผมได้บอกแล้วว่าหนึ่งปีเนี่ยนะ
ที่หกตุลาคมไปหนึ่งปีเนี่ยคนที่ดวงมีเคราะห์ก็อย่าประมาท
อย่าโลภดึกดื่นอย่าไปไหนเมาแล้วอย่าขับรถนะอย่าคิดไปแบบ
หลงรักใครหรือให้ใครเข้ามาง่ายๆใช่ไหม จะซ่อมบ้านจะล้างแอร์
ก็ต้องตรวจสอบคณะไหนมาจากที่ไหนช่างเป็นไงคือมันต้อง
ระมัดระวังตนเข้าใจไหม ดำรงตนส่วนการจะมูเนี่ย วันที่
ตุลาคมทุกวัดคิดว่าน่าจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ประเคราะห์อยู่แล้ว คือเจริญพุทธมนต์เสริมดวงชะตาหาโอกาส ครับ
ไปร่วมพิธีนั้นให้ได้เพราะเมื่อดาวดวงนี้โคจรยกย้าย
แล้วมีผลมันก็มีพิธีในนางบวชแบบโบราณว่าโหรศาสตร์ภาคพิธีกรรม
คือเจริญพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์หรือเอาน้ำมนต์จากวัด
ที่เขาเจริญพุทธมนต์นพเคาะเนี่ยในพิธีดังกล่าวเนี่ยมาผสมน้ำอาบตัว
นี่คือมูเลยนะแบบโบราณ สองทำบุญกับสิ่งที่ขาดทั้งหมด
เด็กยากไร้บ้านเด็กกำพาคนชะลาคนขาดทั้งหมดอะ
สุนัขแมวอะไรต่างนานาได้หมดเลย
มังกร หลังจากที่ดาวยกดาวย้ายมังกรจะมีเอฟเฟกต์ยังไง
บอกว่ามังกรที่ผ่านมาดูแบบว่าลืมตาอ้าปากยากเหลือเกิน
คืออันที่จริงราศีมังกรเนี่ยถูกราหูเล็งชะตา
แต่บังเอิญคนที่ไม่รู้ทางโหรศาสตร์ลืมไปว่า
ราศีมังกรเจ้าเรือนราศีเนี่ยก็คือดาวเสา
เมื่อราหูมะเร็งมังกรแปลว่าลาหูมะเร็งเรือนของเสา
มันมีพระคาถาอยู่ว่าพีควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คง
จะเกิดโชคใหญ่ไอ้ราหูเนี่ยมาต้องกับพระเสาเนี่ยเข้าใจได้ แต่สุริยาต้องครูคืออะไร สุริยาต้องครูคือพระหัสดีต้องอาทิตย์เราไม่รู้หัว

สุริยาก็คือพระอาทิตย์ก็คือความสว่างก็คือความดี
เพราะฉะนั้นไปทำบุญช่วงนี้ราศีมังกรทำบุญขึ้น
โรงพยาบาลไปบริจาคช่วยต่างนานาเนี่ย คนเกิดเหตุเพศภัยต่างๆบริจาคช่วยได้บุญหมด
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมังกรดวงจะพลิกฟื้นตั้งแต่สิบแปดกรกฎา

คนเกิดราศีมังกรตัวเองดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จะมีตัวช่วยที่ดี

ความรักเนี่ยถ้าเกิดคนเกิดราศีมังกร มีคู่คู่ก็รักกันดีแต่คู่จะป่วยเจ็บ

สองถ้าเกิดใครเป็นโสดก็จะมีเกณฑ์เจอคู่แต่จะได้คู่ลักษณะที่หื่นหน่อย

เราต่อกันด้วยราศีกุม
ดาวพฤษฎีที่ย้ายเนี่ยยกเข้าสู่เรือนการงานของคนเกิดราศีกุม

แปลว่าราศีกุมที่ผ่านมาตลอดเวลา
คืออย่างนี้ต้องดูนะราศีกุมมีเทพประจำตัวดาวประจำราศีคือราหู

ตอนนี้ราหูโคจรเป็นอาริแก่ดวงชะตาชาวราศีกุม

หมายถึงว่าคนที่มีดาวประจำตัวจรเป็นอริของตัวเองในปีพศนั้นเนี่ย

แต่มันมีตัวช่วยว่าหลังจากวันที่หกตุลาคมดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการงาน

ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา

จนถึงวันที่ห้าตุลาคมเนี่ย
ราศีมีนดวงตกสุด
ตนุมรณะถูกเกียรติถูกเข้าใจผิดตกงานป่วยเจ็บ
ชีวิตก็หดหูสลดหดหู
บางคนก็ไปต่างประเทศไปเลยไปไกลเลย

แต่พอผ่านวันที่หกตุลาคมชีวิตพลิกฟื้นเลย

หวังก็จะสำเร็จมีโอกาสใหม่มีสิ่งใหม่
ความรักก็แฮปปี้งานก็มีมาทุกอย่างฉลุย

ราศีสิงศ์เนี่ยดูจากดวงชะตานะ
ว่า ดาวพฤษฎีที่ย้ายในวันที่หกตุลาคม
จะย้ายไปเป็นสี่กับลักษณะราศีเกิด

หนึ่งนะเอาต้องเข้าใจก่อนว่าวันที่หกตุลาคม
ดาวพฤษฎีย้ายจากตุลเข้าพิจิกใช่ไหม
เรานับว่า ราศีสิงศ์นับหนึ่ง
กันนับสองตุลนับสามพิจิกนับสี่
พฤษฎียกเข้าเรือนที่สี่โหรศาสตร์มีเกณฑ์ว่าอย่างนี้
อันหนึ่ง จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รัก
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา
แม้ว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงศ
แปลว่าคนเกิดราศีสิงศ์ถ้าเกิดเป็นคนที่มียศ
มีศักดิ์มีตำแหน่งมีหน้าที่
จะได้รับการอวยยศอวยตำแหน่ง
ผู้ใหญ่จะหนุนให้ได้ประสบความสำเร็จ
โดยทั้งอาจจะมาออกให้เราออกหน้าหรือเขาจะหนุนอยู่ข้างหลัง

แต่สิงห์ต้องเป็นสิงห์คือต้องเป็นลีดเดอร์
เด่นต้องนำเสนอต้องเปิดตัว
มันไม่แตกต่างจากธนูนะสิงห์เนี่ยแปลว่า
ในที่นี้ก็คือเจ้าป่าสิงโตไง
มันก็ได้รับอิทธิพลพลังนี้ให้ดวงชะตาดีขึ้น
ต่อไปราศีกันเหรอฮะ กัน กัน
ราศีกันเนี่ยมันน่าจะดวงดี
และดวงดีต่อเนื่องที่มีคำถามว่า
อาจารย์ก็อาจารย์บอกดวงดีไม่เห็นดีเลยอะอืม
ดีดีตามบุญตัวเองมดดำ

คนเกิดราศีกันที่ผ่านมามันต้องดีแล้ว
เพราะที่ผ่านมาหลายปีก่อนหน้านี้มันแย่

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันไม่ดีต้องไปพิจารณาตัวเองแล้ว
บุญสร้างหรือเปล่าทำความดีหรือเปล่า

เพราะตอนนี้ราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางได้ติดต่อ
มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นได้เจอโอกาสใหม่สิ่งใหม่
แต่ผลก็เป็นไปตามบุญของแต่ละคนไม่เท่ากัน

มีเกณฑ์จะเจอคนรักจากการเดินทาง

คือเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะเจอตอนเดินทาง
เดินทางพบปะออกงานเจอเลย

ดาวพฤษฎีโคจรในวันที่หกตุลาคม
เข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีตุล

ชีวิตก็ฟู่ฟ่ามั่งคั่ง

แล้วถ้าเกิดว่าราศีเป็นกรกฎลัคนาเป็นตุลล่ะ

ดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการเงินนะ
หลังหกตุลาคมเนี่ยไปหนึ่งปีเนี่ยนะ

เงินทองไหลมาเทมาเราไม่พูดกัน

ต้องเป็นร้อยล้านเลยต้องมีโอกาส

ต้องวางแผนทำธุรกรรมธุรกิจ

เรื่องเงิน ฟันลง ฟันทง

ความรักเนี่ยนะคนเกิดราศีตุลใช่ไหม ดาวประจำตัวเรือนการงานเนี่ยมันมีสภาวะงี้
คู่เป็นคนขี้หึงถ้าราศีตุลเนี่ยนะมีคู่เนี่ยคู่จะขี้หึง

เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมหกตุลาคมมีความสำคัญต่อดวงดาว
มากเลยเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะหกตุลาคมเนี่ยไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์รับส่งเทวดาพระราชดีกับผมที่วัดเจ้าอาม
นะคนหรือวัดใกล้บ้านเขาจัดที่ไหนก็ไปตามสุขแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยอยู่ที่วัดเจ้าอาม
อย่างที่ว่ากันไปดาวใหญ่ย้ายมีโอกาสก็ไปทำบุญทำทานกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเสริมดวง
ส่วนท่านผู้ชมอยากจะมูเตรูมีที่มูเตรูที่ไหนเด็ด
ที่เขาบอกโอ้โหมูแล้วได้สมหวังจริง

ครับผมเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณเองนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับเราได้ใหม่นะครับ
มูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ